เที่ยวกินฟินเวอร์ทั่วไทยไปกับรายการของเราเล่าสู่กันฟังนะครับ
แถมพาไปเที่ยวนรกให้รู้ซึ้งถึงบาปบุญคุณโทษ
และอีกวัดที่ต้องพาไปวสทฮะไปเจอสองพศแห่งยุค
สนุกสภาพแต่ได้สาระจากธรรมะจากพระอาจารย์
ซึ่งแน่นอนก่อนที่เราจะไปเจอกับพศทั้งสองรูป
ช่วงแรกนี้เราพาคุณผู้ชมไปกินเที่ยวฟินเวอร์กันก่อนนะครับ
ที่แรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมทะเลหมอกสวยงามยามเช้าแบบนี้
และตอนนี้นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวกันเยอะเลย
คุณจะได้ตื่นตาตื่นใจเพราะจะไปเจอเจ้าหมีควายตัวน้อยตัวนี้ด้วยนะฮะ
เราพาคุณผู้ชมไปที่นครราชศรีมานะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่สุดฮิตตอนนี้เลยในช่วงที่ฝนตกแล้วก็อากาศเป็นใจเหลือเกินนะครับ
นั่นก็คือผาตรอมใจเขาใหญ่ฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
บรรยากาศในช่วงเช้าโอ้โหดีดีเหลือเกินนะฮะ
ทะเลหมอกเนี่ยปกคลุมหนาแน่นและที่สำคัญคุณผู้ชมอากาศเนี่ยสดชื่นเหลือเกินนะครับ
แล้วก็จุดตรงนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ต้องมีการจัดสรรในการดูแลความปลอดภัย
แล้วก็จัดสรรเวลาของนักท่องเที่ยวในการขึ้นไปเป็นรอบนะครับ
เพียงวันละห้ารอบรอบละสองชั่วโมงเท่านั้น
แต่นี่ฮะไฮไลท์ของการท่องเที่ยวที่ผาตรอมใจแห่งนี้
นี่ครับเจ้าหมีควายตัวน้อยคุณผู้ชมเจ้าหมีควายตัวน้อยนะฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหมาขอกินข้าวไข่เจียวจากร้านค้าที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ
มาขอบ่อยครั้งจนเป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาถ่ายรูป

แต่ว่าก็ต้องเตือนคุณผู้ชมแล้วครับเวลาเราเจอสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติแบบนี้
เราก็ต้องอย่าไปยุ่งกับเขานะฮะปล่อยให้เขาเป็นอยู่อย่างธรรมชาตินะครับ
แม้ว่าเขาจะเข้ามาในครัวบุกครัวขอกินไข่เจียวก็ตามนะฮะ
ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับเพราะอากาศเป็นใจเหลือเกินครับ
อีกที่หนึ่งที่ผมจะพาไปให้คุณผู้ชมไปขี่ม้าชมป่า
แต่ไฮไลท์ของที่นั่นคุณผู้ชมจะได้สวยและหล่อไปพร้อมกันด้วย
เอาจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผมพาคุณผู้ชมนะมาที่ชมรมอนุรักษ์ม้าไทยดอยคำ
ที่บ้านแม่เหี่ยในตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสถานที่ขี่ม้าเที่ยวป่ากินลมชมธรรมชาติ
แล้วก็มีการฝึกสอนการขี่ม้าด้วยนะครับ
ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ในการอนุรักษ์ม้านะฮะช่วยเหลือม้าพิการ
ตาบอดแล้วก็ม้าที่ถูกใช้งานมาอย่างหนักนะครับ
ซึ่งทางชมรมอนุรักษ์จะไปซื้อมาเลี้ยงไว้
สถานที่แห่งนี้นะครับยังมีกาแฟต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
มีร้านกาแฟเล็กอยู่ด้านหน้า

จะมีเจ้าสนมาต้อนรับฮะเจ้าสนคือไก่อเมริกันซิลกี้
โอ้โหแต่หน้าตาเขาเนี่ยเหมือนสุนัขเลย
เพราะขนยาวสีขาวเหลือเกินแล้วก็แสนเชื่องด้วยนะครับ
แล้วก็นอกจากได้ชมม้าชิมกาแฟแล้วก็เจอเจ้าไก่น้อยแล้ว
สิ่งที่ฮือฮามากของที่นี่นะครับก็คือ
คุณผู้ชมจะได้สวยหล่อไปพร้อมกันด้วย
เพราะมีช่างตัดผมที่ชื่อว่าน้องพีชัดชัยแซ่ลี
อายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเอง
แต่ตัดผมที่นี่ไม่เหมือนใครนะจะบอกให้ฮะ
เพราะว่าคุณจะได้ตัดผมบนหลังม้านั่นเองนะฮะ
ด้วยความสามารถของน้องพีคนนี้นะครับ
ก็จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ย

ต้องมีน้ำหนักไม่เกินห้าสิบกิโลกรัมครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปม้าเหล่านี้
อาจจะเป็นม้าแก่ม้าที่อ่อนแอแล้วนะฮะ

นี่แหละฮะเจ้าจันเจ้าคุณผู้ชม
วัยแปดปีม้าแสนรู้แสนเชื่องนะครับ
ที่ยอมให้คนมานั่ง
ทั้งคนตัดแล้วก็คนถูกตัดผมด้วย
ตัดออกมาก็หล่อแบบนี้แหละครับ
และขี่ม้าชมธรรมชาตินี้ก็ย้ำอีกทีนะฮะ
ว่าตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแม่เหี่ยใกล้กับ
ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เอาคุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมไปลงทะเลกันบ้าง
สุราธานีครับเขามีการส่งเสริมการท่องเที่ยว

ก็เลยจัดโปรโมชั่นจัดกิจกรรมต่างมากมายเลยนะฮะ
โดยทั้งสองกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการส่งเสริม
การขายที่พักออนไลน์นะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกได้ไปจองที่พักในรูปแบบที่เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ
มีแรงจูงใจเรื่องของราคาที่ถูกแสนถูกนะฮะกับที่พักที่เรียกว่าระดับสี่ดาวห้าดาวเลยล่ะครับ
ให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกที่จะไปพักนะครับส่วนกิจกรรมสนุกให้สุดแล้วหยุดที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
แน่นอนเขาเป็นการส่งมอบความสุขทางด้านการท่องเที่ยวให้นะฮะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวของสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีมากมายจริงๆ
แล้วก็ท่องเที่ยวแบบไม่เบื่อเลยนะฮะ ส่วนคุณผู้ชมสนใจนะฮะอยากจะเตรียมไปท่องเที่ยวที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ก็ติดต่อไปได้ที่ททท.ของสุราษฎร์ธานีเขานะครับ ส่วนไปเที่ยวทะเลกันแล้วนะฮะก็ต้องร่วมกันอนุรักษ์กันหน่อยนะครับ
ถ้าไปเจอสัตว์ทะเลเนี่ยเขาอาจจะขึ้นมาเกยตื้นอะไรก็ตามเราต้องช่วยเหลือเขา
นี่คือเจ้าหมึกยักษ์ครับเขาบอกหาทางกลับทะเลไม่เจอนะฮะ
คุณยุวดีเฟสสูงเนินเป็นชาวไร่เลหมู่สองตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
ก็ถ่ายคลิปวีดีโอนี้ไว้ได้นะฮะแต่ถ่ายไปถ่ายมาเธอบอกว่าปล่อยเจ้าหมึกยักษ์แบบนี้ไว้ไม่ได้แล้ว
สงสัยมันจะหาทางลงทะเลไม่เจอเธอก็เลยไปเอาถังน้ำมาใส่เจ้าหมึกตัวดังกล่าว
และเอาไปปล่อยลงสู่ทะเลก่อนที่เจ้าหมึกเนี่ยจะบ๊ายบายไหว้หายไปนะฮะ
โดยคุณยุวดีบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นนะครับแล้วก็มองดูหมึกยักษ์ตัวดังกล่าว
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เอามาโพสต์ให้เพื่อนได้ดูกันและอีกอย่าง
อยากให้เพื่อนๆได้ร่วมอนุรักษ์สัตว์ทะเลด้วยนะครับ ได้เห็นที่กระบี่ไปแล้ว
แต่ให้คุณผู้ชมมาดูภาพเหตุการณ์นี้เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วเขาบอกโอ้โห
อย่าหาทำเมื่อจับปลาดาวมาวางเรียงรายสวยงามสวยงามแบบนี้ครับแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราไปจับสัตว์ทะเลขึ้นมาวางแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งพาเด็กเนี่ยไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปจับปลาดาวเนี่ยมาเรียงรายถ่ายภาพให้ลูกดูนะฮะ
นับนับดูคุณผู้ชม สี่สิบเจ็ด ตัวนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็โลกโซเชียลก็มีการโพสต์เรื่องราวนี้ไว้แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
เศร้าใจเหลือเกินเห็นภาพกองปลาดาวยักษ์เก็บมาเรียงถ่ายภาพโดยไม่รู้เรื่อง
คุณผู้ชมฮะชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิจำนวนมากนะครับ
ทีนี้ครับร้อนถึงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตธาราหมู่เกาะกระบี่นะฮะ
หัวหน้าประยูนพงพันธ์นะครับก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่รู้ข่าวเนี่ย
ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจอุทยานเข้าไปตรวจสอบโดยพบว่าภาพที่ปรากฏเนี่ย
เกิดขึ้นบริเวณชายหาดอ่าวทึ้งในพื้นที่หมู่สองของตำบลหนองทะเลนะครับ
แล้วก็เลยต้องเตือนแล้วว่าการจับปลาดาวหรือสัตว์ทะเลขึ้นมาถ่ายรูป
หรือว่าเคลื่อนย้ายจากเดิมที่เขาอยู่ปกติเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
ผู้ปกครองเนี่ยให้คำแนะนำเด็กๆด้วยอีกทั้งการกระทำดังกล่าวเนี่ยมีความผิดตาม
พรบอุทยานดังนั้นจึงฝากเตือนนักท่องเที่ยวทุกคนเลย
ไม่ควรหยิบจับสัตว์ทะเลขึ้นมาจากน้ำ
เหยียบแนวปาการังเพราะเป็นการทำลายธรรมชาตินะครับ
ก็ล่าสุดนะฮะทางด้านของผู้หญิงที่เป็นคนจับดาวทะเล
ก็นี่เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ของอุทยานแล้วนะครับ
ยอมรับผิดฮะอ้างรู้เท่าไม่ถึงการ
และสัญญาว่าจะไม่ทำอีกรวมถึงจะบอกเรื่องนี้
กับลูกหลานกับเด็กว่าให้ช่วยกันอนุรักษ์
ทรัพยากรทางธรรมชาติด้วยนะครับ
แม่นี่แหละฮะพอจับมันขึ้นมาแล้วถ้ามันตายขึ้นมานะฮะ

และไปอีกที่หนึ่งไปที่วสท วัดจุดจุดจุดคำย่อคำดังตรงนี้

และแน่นอนเราจะไปเจอกับสองพศ สอนธรรมะแบบสนุกสนาน
แต่ช่วงนี้ดราม่าเหลือเกินเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ

เอา วัดอะไรนะพระอาจารย์ วัดเสก

ท่าเรือวสทวัดสร้อยทองแห่งนี้นะฮะ

จะมากราบนามัศกาลพระคุณเจ้าสองรูป

จะได้เข้าใจเรื่องของแนวคิดและธรรมะแบบสนุกสนาน
ตามที่ท่านได้สอนฮะดังนั้นไปในวัดกันนะครับ
และตอนนี้ผมมาอยู่กับสองพศแห่งยุคแล้ว
กราบครับพระอาจารย์ครับโอ้โห

ซึ่งพี่ต่อรองท่านแล้วว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ไหม

เราก็พร้อมแก้ปัญหาของชาติ

แบบที่พระอาจารย์สมปองว่าวันนี้ที่ไปเข้าพบคณะกรรมาธิการ
ก็พูดเหมือนกันว่าเราไม่คิดจริงๆว่าเสียงหัวเราะของเราจะเป็นปัญหาระดับประเทศ ครับ

ขอโทษที่เสียงหัวเราะไปสร้างความทุกข์ให้ใคร
เราก็พยายามจะเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับเดี๋ยวลดนะฮะ
เรานึกภาพเนาะสมมติเราได้ยินเสียงหัวเราะแล้วเราแบบหันไปแล้วแบบ
อืมฮะ ไม่ได้ จะหัวเราะก็ยังลำบากชีวิตพวกเรา
แต่ว่าเอาล่ะเมื่อเราเลือกที่อยู่ในวงการนี้
นี่เราก็ปฏิบัติตามให้เหมาะให้สม
ปรับได้ครับไม่มีปัญหาหรอกเนี่ยตอนนี้ปรับปรับหัวเราะเนี่ย

วันนี้สพลมาพบกับพศ

ทำไมคุณเป็นคนดูประจบประแจง
ไม่ไม่ใช่สพสืบสกุลพันธ์ดี
อ๋อเหรอ ตัวย่อไม่ใช่
อย่าย่ออย่าย่อเลยนะ ชื่อคุณไม่ควรย่อ

ต้องถามถึงคำศัพท์เหล่านี้หน่อยพระอาจารย์
พระมหาภัยวันเนี่ยโอ้โหเจ้าแห่งคำศัพท์เหล่านี้เลย
พระมหาภัยวันเอามาจากไหนยังไงบ้างฮะ

ก็มีคนเขาพูดกันเขาใช้การศัพท์วัยรุ่น
ที่มาของศัพท์นี้คือแต่ก่อนนั้นเราก็แค่ติดตาม
แล้วเราอ่านแล้วเราอ่านแล้วรู้สึกว่าพอรู้ความหมายแล้วเราฮา
เราขำอยู่ข้างในคนเดียววันหนึ่งเราเกิดความรู้สึกคิด
ถ้าเราเอาคำเหล่านี้มาโพสต์ดูบ้างขนาดเรายังฮาเลย
แล้วคนที่อ่านคอมเมนต์เรา status เราว่าเราเป็นพระด้วยเนี่ย
เขาจะยิ่งฮาขนาดไหนเขาจะ ยิ่งรู้สึกว่าเขา อืม
ใกล้ชิดกับเรามากขึ้นขนาด ไหนที่เขาจะคุยรู้เรื่องครับ

เขาก็จะมีศัพท์ การที่ เขาจะมีศัพท์ของเขา
การที่เราต้องแสดงธรรมะกับวัยรุ่น
เราก็เลยต้องรู้ศัพท์ของวัยรุ่นเขาด้วย

ครับประเด็นปัญหาคือช่องเดี๋ยวนี้วัยรุ่นกับวัดพระกับโย

เดี๋ยวตอนนี้ที่กำลังจะทำก็คือชวนพระอาจารย์สมปอง

ลุไปที่มันจะเป็นช่องว่างให้เข้ามาใกล้ชิดกันมาก
ทุบได้เยอะนะบางคนหันหลังให้ศาสนาแล้วก็เยอะ

ไม่เคยคิดว่าจะมาฟังไลฟ์สามวันติด

มันติดแล้วมีบรรยากาศอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้
แม่เขางงอย่างเงี้ลูกกูเป็นอะไรวะเป็นบ้าอะไร ครับ
สองทุ่มมาหัวเราะทุกวันอะไรประมาณนี้
สงสัยพฤติกรรมลูกอ๋อมาดูที่ไหน
ลูกดูธรรมะดูพระกับพระอาจารย์สมปองกับอาตมาภาพ
อย่าฟังแต่ศัพท์ยุคนี้ฟังยุคอาตมาบ้าง ครับ
ถามเมื่อกี้เนี่ยแบบจ้าบมากเลยถามได้จ้าบมาก
จ๊าบจริงๆ แล้วต่อไปแบบสะเดวแห้วมากเลยอะ

เด็กรุ่นนี้รุ่นนี้เขายังรู้จักคำว่าจ๊าบอยู่ไหมฮะ โอ้ย

ถ้ากลับมาฮิตอีกพี่เลยนะพี่เลยนะ
อาตมาชอบการเชื่อม โยงที่ส่วนมากเราจะ ครับ
มาวัดเรานึกภาพกลุ่มนี้จะมานั่งฟังเทศเยอะๆอย่างเงี้ย
คนแก่ก็คงมอง อยู่ มอง ขึ้นไปเจียวจ้าวเสียงดังเนี่ยท่าน คนจะรังเกียจนิด นึงเออครับ
ท่านดึงกลุ่มเหล่านี้มาฟังเชื่อเถอะแล้วทุกอย่างมันจะซึมซาบอะ
เรียกว่าเรียนรู้โดยไม่รู้ตัว จากจะไม่ได้ไม่ได้
ในความไม่มีสาระมันมีสาระอยู่
ก็ถ้าไม่มีคำว่าสาระคำว่าไม่มีสาระมันจะมีไม่ได้

นึกออกไหมไม่มีสาระมันมีสาระอยู่
เพราะถ้าไม่มีสาระคำว่าไม่มีสาระมันจะมีไม่ได้

ตอนนี้อย่างที่พระอาจารย์สะท้อนออกมาว่าคนเนี่ยโอ้โหแทบจะหันหลัง หาวัดแล้ว
ดังนั้นจึงเป็น ที่มา หันหลังให้วัดฮะไม่ใช่หันหลังหาวัด
หันหลังให้วัดแล้วเนาะเขาหันหลังอย่างนี้แล้ว

ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีการในการที่จะเข้าถึงเขาให้ได้มากขึ้น อืม ใช่
ใช่ไหมฮะ เจริญพรนะแล้วก็ ทุกวัย
แล้วไม่ได้มีแต่สไตล์เราเนี่ยวัดเนี่ยมีวัดบ้านวัดป่า
สายวัดป่าแล้วก็จะปิดวาจาสำรวมอาตมาเนี่ยเพิ่มเป็นห้าวัดเลย

เอา อะ วัดอะไรนะพระ อาจารย์ วัดเส

วัดสนุกวัดเสกวัดสร้างวัดสอนวัดสงบ

ศุกร์ที่ผ่านมาวันที่เราไลฟ์ด้วยกันเป็นวัด สนุกครับ
ต่อไปต่อไปวัดวัดสอนก็จะมา ข้อคิดสติเตือนใจ ครับอ๋อ
วัดเสกก็อาจจะเอาพุทธศิลป์นำสู่พุทธธรรมได้
นะถ้าบางคนเนี่ยบูชาพระเอ๊ะ ถ้าชวนมาฟังธรรมะไม่มา

ก่อนพระจะให้ของดีเออมา เอารับศีลห้าก่อนไหม อามา เห็นไหม
วัดสร้างเอาไปช่วยกันสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนที่นั่นที่นี่
สุดท้ายวัดสงบเนี่ยต่อไปชน กันละ อืม
ทำวัดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไหมหรือว่าโยมพร้อมช่วงไหน

วันต่อมาติดใจออกสิบห้านาทีเพิ่มไปครับ
อาจจะเห็นบรรยากาศคนไทยเนี่ยนั่งอยู่หน้าจอแล้ว
แบบสงบ สงบ ครับ อรหังสัมมาอะไรเงี้ย แล้วก็มีตอนสุดท้ายมีสมาธิมีอะไร

คือหลากหลายรูปแบบ พระอาจารย์เนาะ บรรยากาศเหล่านั้นจะตามมา
อาจารย์ตอนนี้มีคนคิดถึงอยากจะกราบพระอาจารย์
วันก่อนก็เพิ่งมา วันนี้ก็อยู่ในจอแล้วแม่หญิงลีสวัสดีครับ
ไหวสาค่ะ
สวัสดีแม่หญิงลี นี่อยู่กับพระอาจารย์แม่หญิงลีเรียบร้อย
อยู่กับตนบุญมหาภัยวันใช่ไหมคะ ใช่

องตนบุญเลยฮะวันนี้มาเบิ้ลมีตนบุญสมปองด้วยฮะ
นมัสการตนบุญทั้งสององค์ค่ะทั้งสองรูปเลยค่ะ
ชอบมากวันนั้นเนี่ยจริงๆพอท่านไพวันแยบว่าจะให้พระอาจารย์สมปองเป็นตนบุญด้วยไหม
เราก็คิดว่าคงเป็นที่สองเป็นรองน้องเขาแหละแต่แม่หญิงลีน่ารัก
ขอให้เป็น number one ปังปุริเย่ยืนหนึ่งด้วยกันเลยนะ

แล้วสับแสงต่างเนี่ยก็เกิดจากแม่หญิงลีเยอะนะ
เยอะแล้วก็คุณพี่ทิพย์อีกท่านหนึ่งที่ใช้ กับพี่ทิพย์อีกคนหนึ่ง
แม่หญิงลีวันนั้นมากราบนามัศกาลพระมหาภัยวัน ได้ข้อคิดอะไรไปบ้างฮะ
จากการมารับฟังธรรมะแบบสนุกแบบนี้
นะคะ ได้ข้อคิดจากหลักธรรมคำสั่งสอน การเผยแผ่ธรรมะของ พระมหาไพวันเนี่ย
ตนบุญมหาภัยวันเนี่ยก็คือทำให้เราอะได้รู้ถึง การที่ว่าจะเข้าถึงธรรมะ
แบบสนุกสนานแบบได้ข้อคิดแต่ไม่เครียดนะลูกก็มีความ สนุกสนาน
แล้วก็ได้ธรรมะสอนใจทำให้เราปฏิบัติประพฤติ อยู่ในศีลธรรมที่ดีค่ะ
อยากจะบอกนี่ลูกว่ายังไงบ้างลูกวัยรุ่นยุคใหม่ให้หันเข้ามาหาวัดมากยิ่งขึ้น
ในนามของแม่หญิงลีนะคะ มหาเทวีเจ้านะคะ ขอฝากเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรานะคะ
ว่าธรรมะต่อไปนี้อะมันจะไม่ได้สอนให้คนเครียดอีกต่อไป
มันได้ทั้งความสนุกสนานได้ความครื้นเครงแล้วก็สิ่งสำคัญคือ
ได้คติสอนใจที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ปรับเปลี่ยนทัศนคติให้มันดีขึ้นค่ะลูก
โอ้โหแม่พูดเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะ

คิดว่านะเขามาฟังธรรมะมากขึ้นไหมในกลุ่มอื่น
เยาวรุ่นของเราหันมาฟังธรรมะเยอะมาก ก็เพื่อที่ว่ากระแสไง
ฟังแล้วมันได้ความเพลิดเพลิน ฟังแล้วมันได้สนุกสนาน ฟังแล้วมันได้คติสอนใจ
แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันของทุกๆคน มันก็ดีมากแล้วก็ปังปรุเยมากค่ะพระอาจารย์
ขอบคุณแม่หญิงลีครับขอบคุณ เจริญพรเจริญพรเจริญ

ค่ะ ขอบคุณ พระอาจารย์ทั้งสองแล้วก็ขอบคุณพิธีกรด้วยนะคะลูกเจริญพรเจริญพร ครับ

มีความสุขความเจริญเรตติ้งรายการปังปุริเยสืบไปค่ะ

เมื่อกี้มยลแม่หญิงลีได้คุยกับสองพศเรียบร้อยแล้ว
คราวก่อนก็มากราบนามัศกาลพระคุณเจ้าเนาะ
สึกว่าเดี๋ยวยุคนี้เป็นยุคที่อักษรย่อเยอะมาก

ในในเรื่องของทั้งกิจสงฆ์แล้วก็กิจโซ

โอ้ ศัพท์ใหม่ศัพท์ใหม่กิโซ
กิจโซ พระอาจารย์เนี่ยแบ่งเวลาอย่างไรในเรื่องของทั้งกิจสงฆ์และกิจโซฮะ
ก็พยายามจะแบ่งเวลาอย่างที่แต่ก่อนมันไม่ได้งานเยอะขนาดนี้
แต่พระอาจารย์สมปองท่าน งานท่านเยอะมาก่อนแล้ว
ก็จะมีวิธีการในการที่ท่านจะจัดสรรเวลา
แต่ก็พยายามพยายามจะจะไม่ให้เสียทั้งสองอย่าง
ก็คือเราก็จะกิจของสงฆ์เราก็ทำด้วยแล้วก็เวลาที่เหลือเราก็

คนชอบมองว่าไปออกรายการบ้างไปนี่บ้างไม่ใช่กิจของสงฆ์
ที่จริงหน้าที่หลักของพระเลยบวชมาแล้วนอกจากทำหน้าที่ตน
ก็ต้องทำหน้าที่เพื่อผู้อื่นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ

เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคนหมู่มาก
การที่เราแสดงธรรมนู่นนี่นั่นให้สัมภาษณ์
นี่คือการกำลังทำหน้าที่เป็นกิจของสงฆ์อย่างหนึ่ง
ถามตัวจริงของทั้งสองรูปเลยฮะ

ว่าตัวจริงเป็นคนตลกสนุก
มีเหงาเหมือนคนทั่วไป

ในทีวีกับตัวจริงเหมือนกันเลยนะคะ ครับ
เราเรารู้สึกดีที่เราเราเราเป็นอย่างนั้น
ก็เป็นเป็นพระที่สนุกสนานด้วย

นุกมากไปศึกมาเล่นตลกไหมอะไรเงี้ยเราก็ของผมก็
เรามีความรู้สึกนะเราเราเรารู้สึกเลยละฮะ
ดังนั้นก็ก็ยังต้องปรึกษาน้องว่าทำใจไง
พี่ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ก็มีความรู้สึกหลายอย่าง
แต่ก็มันจะฟื้นเร็วหน่อยด้วยความที่เป็นพระ
เราถูกฝึกมามันก็จะฟื้นเร็วอะทำงานต่อมีพลังต่ออะไรเงี้ย
อาจารย์ในยุคที่สังคมแบบดราม่าเหลือเกิน
อะไรอะไรก็ดราม่าไปหมดอยากจะบอกยังไงฮะ
แล้วก็เราจะคมจิตหรือว่าใช้ธรรมะอะไรในการช่วยยังไงครับ
จริงๆคืออย่าเอาเรื่องโดยดราม่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่อง
อาตมาว่า ชีวิตถ้ามันเก็บทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ไหวหรอก
เลือกเก็บบางอย่างที่มันควรเก็บอะไรที่ไม่ควรเก็บอย่ามาเก็บ ครับ
อย่าเอาอย่างเงี้ยอย่างเอาเสียงหัวเราะของพระอาจารย์สมปอง
ไปเป็นความทุกข์ในชีวิตอย่าคอมเมนต์ด่าท่านท่านก็ไม่อ่าน
จะไปด่าท่านทำไมเพราะท่านก็ไม่เคยอ่าน
อยู่เลยด่าไปด่าไปก็ด่าฟรี
ฉะนั้นเอาเวลาที่ด่าไปทำสิ่งที่ดีกับชีวิตดีกว่า
เรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆถ้าผ่านได้ผ่านไปเถอะปล่อยผ่านไปเถอะ
ก็บอกสรุปก็ร่าเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิต
วันไหนหงุดหงิดชีวิตขาดทุน มามีกำไรด้วยกัน
อารมณ์ดีมีความสุขเอ็นดูเราอะไรเงี้ย
ให้อภัยเราในบางสิ่งบางอย่างที่ขัดหูขัดตาขัดใจ

มาพบกับสองพศทั้งสองรูปก็ได้แง่คิดดีๆไปแล้วนะครับ
ปิดท้ายของเราวันนี้ก็พาคุณผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นวัดที่มีการจำลองเรื่องราวในนรก
ให้เรานั้นกลัวในเรื่องของการทำบาปนะครับ
ดังนั้นก็ให้หันมาทำดีหันมาทำบุญกัน

หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง